โอ้โหลมดีมากเลยแบบนี้แมงกระพุนจะต้องมีเยอะแน่นอน
คุณผู้ชมว่าไปช่วงฤดูนี้นะคะถือว่ามีแมงกระพุนเนี่ยจะออกมามากที่สุดในรอบแปดปีเลยค่ะ
รุนสวัสดิ์นะคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รู้ก่อนร้อนหนาวอัปเดตสภาพอากาศยามเช้ากันหน่อย

ประกาศเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะจะบอกว่าในช่วงวันที่ สิบห้า สิบหก มิถุนายนในช่วงนี้เนี่ย
ฝนจะตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยถ้าดูแล้วนี่คือทุกภาคนะคะ
แต่จะทุกจังหวัดหรือไม่อยู่ที่องค์ประกอบเรื่องของฝนเรื่องของลมความชื้นด้วยเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าที่แน่ค่ะเตรียมรับมือกันให้ดี
เพื่อให้ชัดเจนมากขึ้นดูจากเรด้านะคะ
พื้นที่ของภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
จะเห็นว่าพื้นที่ปื้นสีเขียวสีส้มเนี่ย
กลุ่มบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอยู่
แล้วก็พาดผ่านรวมไปถึงภาคกลางภาคตะวันออกไปถึงอีสานด้วยเหมือนกัน
ก็จะทำให้เกิดฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วที่ผ่านมา
พาดผ่านในช่วงเช้านี้ยาวจนไปถึงช่วงกลางวัน

เพื่อให้ชัดเจนมากขึ้นดูจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ
คลุมบริเวณตอนกลางของประเทศอย่างหนาแน่นเลยค่ะคุณผู้ชม
ภาพนี้ไม่ได้เห็นนานแล้วนะคะเพราะฉะนั้น
กักน้ำให้ดีค่ะเพราะว่าเป็นช่วงของการรับน้ำฝน
ปัจจัยก็มาจากเรื่องของมรสุมนี่แหละค่ะ
จะมีหย่อมความร้อนนะคะอยู่ด้านบนของประเทศ
ก็คือแถบเวียดนามเห็นไหมคะตัว แอล ตัวนั้นแหละค่ะก็คือเป็นปัจจัยที่
ทำให้เกิดลมนะคะคือเป็นหย่อมความร้อนแล้วก็ดึงลมขึ้นไป
ตามแนวลูกศรสีขาวนี่แหละค่ะพัดขึ้นไปนะคะ
แล้วก็มีกำลังดีเลยทีเดียวทำให้ร้อนเจอชื้นเจอฝนนะคะ
มันก็เลยทำให้มีฝนตกหนักมากยิ่งขึ้นนะคะ
พื้นที่ไหนบ้างคุณผู้ชมสังเกตจาก
ปื้นสีสีส้มสีแดงสีชมพูเนี่ยถือว่าตกหนักเลย
ก็กระจายกันไปนะคะส่วนมากก็จะเป็นทางตอนกลางของประเทศ
ภาคกลางภาคอีสานรวมไปถึงภาคเหนือด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นค่ะเตรียมรับมือพกร่มให้ดีนะคะ
หรือเสื้อกันฝนสำหรับใครจะเดินทาง
ทั้งภาคเหนือภาคอีสานและภาคกลาง
ฝนตกร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
ภาคกลางเนี่ยเน้นหนักหน่อยคือตอนกลางของประเทศนะคะ
ชรบูรณอุทัยธานีพิสุนุโลกแถบนั้นไปด้วย
ส่วนภาคตะวันออกก็เตือนแถวจังหวัดจันทบุรีระยอง
อาจจะมีคลื่นสูงหนึ่งถึงสองเมตรนะคะ
ส่วนภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน
วันนี้ก็ฝนชุ่มฉ่ำเช่นเดียวกันนะคะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนตกร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
คลื่นต้องระมัดระวังแถบจังหวัดระนองพังงาภูเก็ต
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ไม่ต้องเดาแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ฝนตกอยู่
แล้วก็จะตกต่อเนื่องไปเดี๋ยวสายสายซาลง
เดี๋ยวบ่ายค่ำก็มีโอกาสกลับมาอีกด้วยเหมือนกัน
แต่สำหรับชาวเรือแล้วเราก็คงจะคุ้นชินนะคะ
กับเรื่องของมรสุมเรื่องของลมเรื่องทะเล
สามารถออกเดินเรือได้แต่ว่าเป็นไปด้วยความระมัดระวัง
ตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องนะคะ
ตอนนี้ดิฉันขอตัวไปลงเรือค่ะ

นี่ตัวตั้งห้าบาทนะคุณผู้ชมดูแลรักษาสุขภาพ